มีอีกคู่นึงนะครับที่คนก็เฝ้าดูอยู่เหมือนกันว่าจะได้บทสรุปเมื่อไหร่นะครับ
ก็คือคู่มวยเงินล้านที่เดิมพันกันระหว่างเสียโป้อานนท์กับนักมวยไทยอีคิวซังนะครับ
ที่สุดแล้ววันนี้ที่นัดต่อยกันอีกครั้งหนึ่งก็ต้องเลื่อนไปอีกนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยบรรยากาศที่ซอยเอกชัย หนึ่งร้อยยี่สิบหก อยู่ที่ย่านฝั่งธนบุรี เป็นสถานที่จัดชกมวยแบบฟรีสไตล์สี่รุมสอง
ระหว่างฝั่งของเสียโป้อานนท์กับอีคิวซังกอรุ่งธนเกียรติ ซึ่งเลื่อนมาจากวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ
ก็มีบรรดาแฟนมวยที่ทราบข่าวมารอชมเป็นจำนวนมาก
ขณะที่เสียโป้และอิคิวซังวันนี้เดินทางมาที่สนามมวยตามนัดนะครับ
แล้วก็มีนายวันอยู่บำรุงเจ้าของพื้นที่มารับหน้าที่ในการเจรจากับทั้งคู่ด้วย
ที่สุดแล้วก็เจอกับปัญหาที่อ้างข้อจำกัดในข้อเดิมนะครับ
นั่นก็คือทางผู้ใหญ่ขอมาให้เลื่อนการชกออกไปก่อน
ทั้งที่ทั้งสองฝ่ายรวมถึงสถานที่เวทีมวยก็พร้อมหมดแล้ว
ทำให้แฟนมวยที่มารอชมก็ต้องเซ็งไปตามๆกันนะครับ
โป้บอกว่าการแข่งขันในวันนี้ติดเรื่องของผู้ใหญ่อย่างเดียวส่วนตัวพร้อมเต็มร้อย
ซึ่งรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ขึ้นชกในวันนี้
ขณะที่ทางอีคคิวซังก็บอกว่าเสียดายที่ไฟล์นี้ต้องเลื่อนออกไป
แต่ยืนยันว่าต้องมีการชกเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโดยจะพยายามหาคิวให้เร็วที่สุด
ด้านป่าแดงมหาชัยซึ่งเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันเปิดเผยถึงสาเหตุที่ไม่สามารถจัดการชกในวันนี้ได้
เนื่องจากมีผู้ใหญ่ขอมาให้เลื่อนออกไปก่อนจริงส่วนเหตุผลขอไม่เปิดเผย
แต่จะเร่งนัดวันขึ้นชกกับทางอีคิวซังและเสียโป้อีกครั้งคาดว่าจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้า
และจะใช้สถานที่เดิมก็คือสนามมวยในซอยเอกชัยหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ
กฎกติกาก็เหมือนเดิมและผู้ชนะจะรับเงินรางวัลเท่าเดิมก็คือสามล้านบาท จำเป็นต้องเลื่อนเพราะว่า มีเหตุขัดข้อง
สถานที่ได้ที่นี้